วันนี้มีอีกคดีหนึ่งที่เป็นคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
และวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับน้องพิมนางสาวชัดสลันสุวรรณกิจ
วัยยี่สิบห้าปีแฟนสาวของทอยทอยนายธนพัฒน์ชนะกุลพิสาร
วัยยี่สิบเอ็ดปีนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นนักแสดงซีรีส์
นี่คือที่วัดบึงทองหลางนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คือคุณพ่อคุณแม่พี่สาวสองคนนะฮะหรือแม้เพื่อนที่มาด้วยเนี่ยนะครับในงานวันนี้เนี่ย
ทุกคนเนี่ยยังทำใจไม่ได้ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พี่สาวคนโตของน้องพิมเนี่ยนะฮะสวมชุดสูทสีขาวนะครับ
จะถือรูปถ่ายของน้องพิมคู่กับคุณแม่นะฮะ
ส่วนพี่สาวคนกลางนี่จะถือกระถางทูบอยู่นะฮะ
ทุกคนก็ร้องไห้นะครับนี่เป็นช่วงที่เดินรอบเมนนะครับ
ก่อนจะทำพิธีชาพนักกิจ ก่อนจะเคลื่อนศพขึ้นเมนนะครับ
คุณพ่อเองก็ร้องไห้ตลอดเวลาคุณแม่ก็ร้องไห้
ลูกสาวสองคนก็คือพี่สาวของน้องพิมทั้งสองคนเนี่ย
ก็ต้องคอยพยุงคุณแม่นะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีทอดผ้าไตรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเพื่อนได้มากล่าวคำอาลัยถึงน้องพิม
คือเพื่อนสนิทเนี่ยเป็นผู้กล่าวคำอาลัยนะครับ
ใจความก็บอกถึงนิสัยใจคอของน้องพิม

เป็นคนจิตใจน้ำใจดีเป็นที่รักของเพื่อนของครอบครัว
ได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่นางสาวชัชลังสุวรรณกิจ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง ดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของนางสาวชัชลังสุวรรณกิจ ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด นี่นะครับท่านผู้ชมครับที่

คือเมื่อวานเนี่ยทางคุณแม่น้องพิมเนี่ยให้พี่สาวมารับเอาไว้แทน
ตอนที่เอมมี่แม็กซิมเข้าไป แสดงความอาลัย ไปขอโทษต่อ
คุณเอมมี่ไม่ต้องขอโทษเพราะว่าคุณเอมมี่ไม่ได้ก่อเหตุ
แต่คนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยคือทอยแฟนหนุ่มของน้องพิม
จากนั้นก็มีพิธีวางดอกไม้จันทร์นะครับท่านผู้ชมครับ
ครอบครัวเพื่อนสนิทนะครับ
ทุกคนก็วางดอกไม้จันทร์แล้วก็ไปเคาะโรงศพน้องพิม

ส่งดวงวิญญาณ ก่อนที่จะมีพิธีเผาจริงนะครับ
แม่ของน้องพิมนะครับพี่สาวทั้งสองคน
ตอนที่มาวางดอกไม้จันทร์เนี่ย ร้องไห้กันอย่างหนักนะครับ
คือทุกคนยังทำใจไม่ได้ครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันมันรวดเร็วแล้วก็มันอุกอาจเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับหญิงสาวคนหนึ่งที่อายุเพิ่งยี่สิบห้าปีเท่านั้น ค่ะ
นี่ฮะ
คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โรงศพของน้องพิม
ใช่ค่ะ ก็จะให้ทางครอบครัวเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ด้านใน
ค่ะ วางดอกไม้จันทร์เสร็จ ตรงเนี้ย ครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ย
ใจแทบสลายแล้วฮะ มันเหมือนกับว่า เพราะว่ามันคือครั้งสุดท้ายแล้วอะ
การเผาจริงจะเกิดขึ้นแล้ว ค่ะ
ก็ต้องประคองกันเดินลงมาจากเมนนะครับ เพราะว่าพระก็จะสวด
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำพิธีต่อ ในการชาปนกิจจริง ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่งานศพเนี่ยนะคะเราได้เจอกับเพื่อนสนิทของน้องพิมด้วยนะคะ
นางสาวพัชราพันธ์มวลมนตรีค่ะเธอบอกว่าสนิทกับน้องพิมมาห้าปีแล้ว
เพราะว่าเรียนที่เดียวกันครับเพิ่งจะมารู้ว่าพิมมีโรคประจำตัวคือ
ซึมเศร้ากับไบโพล่าก็เมื่อช่วงสองปีให้หลังที่รู้จักกันมา
บอกว่าทุกครั้งที่พิมมีอาการเนี่ยเธอจะเป็นคนแรกที่พิมโทรหา
แล้วก็บอกให้มาอยู่เป็นเพื่อนคืออาการของพิมเนี่ย
จะเป็นอาการแบบอยากร้องไห้เศร้าเสียใจแล้วก็อยากให้มีคนอยู่เป็นเพื่อนตลอด
เหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดที่เธอเคยเจอจากอาการของพิมก็คือ
พยายามกินยาฆ่าตัวตายแต่เธอห้ามไว้ได้ทัน
บอกว่าเท่าที่รู้จักกันมาสนิทกันมาเนี่ย
ไม่เคยทำร้ายคนอื่นนอกจากทำร้ายตัวเอง
และยังไม่เคยเห็นพฤติกรรมในลักษณะหยิบอาวุธมาทำร้ายใคร
สองวันก่อนเกิดเหตุพิมยังเพิ่งโทรคุยกันอยู่เลยแล้วบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวหลังโควิดนะเจอกันหน่อยไม่ได้เจอกันสักที
ไม่รู้ว่าจะตายเพราะโควิดก่อนหรือตายเพราะอะไรกันแน่
เธอบอกว่าก็เข้าใจว่ามันเป็นคำพูดแบบเชิงล้อเล่น
ความคิดถึงเพื่อน แล้วเธอก็บอกว่ามีเพื่อนในกลุ่มบอกว่าพิมมาเข้าฝันด้วยนะ

หนักสุดเหรอคะ ก็มีพยายามกินยาค่ะ ใช่แต่ก็ก็เข้าไปช่วยไว้ทัน
คือด้วยความที่เขาเป็นไบโพล่าด้วยนะคะทำให้สภาวะอารมณ์ของเขาอะ
ค่อนข้างไม่ปกติขึ้นขึ้นลงลงก็เป็นไปได้ที่จะมีปากเสียงกับแฟนบ้าง
มี อาจจะมีลงไม้ลงมือบ้างในบางครั้งแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่และไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เรื่องที่หนักอะค่ะ ไม่เคยมีถึงแก่ชีวิตขนาดนี้
ช่วงวันเกิดอะค่ะที่ที่ผ่านมาพิมเคยพูดว่า
เมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีอยากเจอเพราะว่าปกติเราเจอกันตลอด
นี่จะต้องตายเพราะโควิดก่อนหรือตายเพราะอะไรก่อนเนี่ยพูดแค่นี้ค่ะ
ไม่อยากคิดว่ามันเป็นลางอะค่ะ ไม่อยากไม่อยากคิดว่ามันคือลางบอกเหตุ
เพื่อนเล่าให้ฟังว่าฝันถึงพิมเมื่อตอนเช้ามืดวันนี้ค่ะ
ว่ากำลังเดินเดินไปที่ไหนสักที่นึงไม่รู้สูงกับพิม
แล้วก็พิมพ์หันมายิ้มให้คิดว่าก็คงเป็นความฝันที่ดี
ว่าเขาคงมาลาแล้วก็ไปอย่างมีความสุข ซึ่งเธอบอกว่าพิมพ์เล่าเรื่องทอยๆให้ฟังด้วยนะคะ
ว่าเป็นผู้ชายคนใหม่ที่เพิ่งจะตกลงคบหากันได้ประมาณสักเดือนนึงแต่เธอบอกเธอไม่รู้จักไม่เคยเจอด้วย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถอยเนี่ยเป็นนักแสดงแต่เท่าที่เห็นเนี่ย
ดูมีความสุขมากแล้วก็ดูรักผู้ชายคนนี้มากบอกว่ารู้สึกดีที่ได้ทำอะไรให้กับถอย
ซึ่งเธอบอกว่าพิมเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทความรักมากนะคะส่วนปัญหาทะเลาะกันเธอบอกว่าไม่รู้
เพราะว่าเขาเพิ่งคบกันแล้วพิมก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง แต่เพื่อนสนิทเนี่ยยืนยันว่า
พิมเลิกรากับแฟนคนก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจในอาการป่วยของพิม
พิมโพสต์ว่าเคยถูกทำร้ายร่างกายอันนั้นก็คือเรื่องจริงนะคะ
แต่เป็นการถูกทำร้ายร่างกายจากแฟนเก่าหรือว่าอดีตสามีที่แต่งงานด้วย
โดยตอนนี้เธอบอกว่าทั้งกลุ่มเพื่อนแล้วก็ครอบครัวของพิมไม่กังวลเรื่องคดีเลย
เพราะเชื่อเรื่องความยุติธรรมและมั่นใจว่าพิมจะได้รับความเป็นธรรมในคดีนี้
ก็อยากให้พิมไปสบายไม่ต้องห่วงอะไร
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะเพื่อนสนิทของพิมพูดแบบนี้นะคะ
เพื่อนและครอบครัวของพิมทราบข้อมูลและประวัติพฤติกรรมรุนแรงของทอยทอยมาส่วนหนึ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อได้ว่าพิมไม่ใช่เหยื่อคนแรกที่ถูกคนก่อเหตุคนนี้ทำร้าย
และอยากฝากถึงทุกคนที่เคยสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ก่อเหตุ
ใครที่เคยถูกกระทำขอให้ออกมาพูดออกมาบอกข้อเท็จจริงของผู้ชายคนนี้
ว่าจริงแล้วเขาเป็นคนยังไงเพื่อให้สังคมเข้าใจ
และให้แฟนคลับที่ยังให้กำลังใจเข้าใจด้วย
เป็นคนที่เต็มที่กับความรักมาก
คิดว่าพิมไม่ได้เป็นเหยื่อคนแรกที่เคยถูก คนก่อเหตุคนนี้ทำร้าย
ก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนที่เคยได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ก่อเหตุ
ให้ออกมาพูด
ออกมาบอกข้อเท็จจริงของผู้ชายคนนี้
ว่าเขาจริงแล้วเขาเป็นคนยังไง

ให้แฟนคลับที่ยังให้กำลังใจเขา

ก็ไม่อยากจะร้องไห้ให้พิมรู้แล้ว
เพราะว่า คือพิมก็ รู้ว่า
เรารักแล้วก็ผูกพันผ่านเรื่องเรา
หลายอย่างมากที่เราเจอมาด้วยกัน
ก็อยากให้ไปให้สบายไม่ต้องห่วง
แล้วเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวหมาที่พิมเลี้ยง
เดี๋ยวบิวจะช่วยดูแลเอง
คือในมุมเพื่อนของน้องพิมเนี่ย

ฝั่งของผู้ต้องหาก็คือทอย

ผู้ที่เป็นแฟนคลับหรือว่าผู้ที่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ย
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านในคืนวันนั้นเนี่ย

เป็นทอยไปแทงพิมพ์

แล้วผมก็ ไปแย่งมีดแล้วทีนี้ผมก็จำอะไรไม่ได้อะไรยังไงประมาณอย่างนี้นะฮะ
หรือแผลลึกแผลตื้นอะไรก็ว่ากันไป
แต่เพื่อนของน้องพิมยืนยันว่าน้องพิมไม่เคยทำร้ายใคร
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ศาลเนี่ยไม่ให้ประกันตัว นายธนพัฒน์ หรือว่าทอยทอยนะครับ
แต่ทางทนายความก็ได้ยื่นคำร้องขออุทธรณ์ ขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งวันนี้สารอาญามีนบุรีอ่านคำสั่งสารอุทธรณ์นะครับ
และยืนยันไม่ปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะไม่ให้ประกันตัว
โดยสารอุทธรณ์เนี่ยพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดี
ตามคำร้องขอฝากขังแล้ว เห็นว่าข้อหามีอัตราโทษสูง
พฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องอุกอาจร้ายแรง จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ผู้ต้องหาในระหว่างการสอบสวน นี่คือภาพเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนที่ถูกคุมตัวขึ้นรถ ผู้ต้องหาเพื่อจะไป คุมตัวไว้ในเรือนจำก่อน
ระหว่างการฝากขังของเจ้าหน้าที่ ในช่วงของการสอบสวนดำเนินคดี
วันนี้ทนายความขอยื่นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง และศาลอุทธรณ์ท่านก็ไม่ให้ประกันตัวนะครับ
ทนายเจมส์นะครับทนายนิติธรแก้วโตเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทต้นสังกัดของทอยทอยเนี่ยบอกว่า
จากนี้ไปก็คงต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะออกมาอย่างละเอียด
เกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลที่พบในตัวผู้ตายทั้งหมดยี่สิบแผล
ว่าในจำนวนนี้เนี่ยมีกี่แผลที่ทำให้เขาเสียชีวิต
และเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นจากใครกันแน่ เนื่องจากคดีนี้มีกรณีอาการป่วยของฝ่ายหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ซึ่งหลังผลนิติวิทยาศาสตร์ออกมาก็จะรวบรวมเอกสารเพิ่มเติม
เพื่อขอให้สารพิจารณาใหม่อีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องการให้ประกันตัว
เพื่อออกมาต่อสู้คดีของฝ่ายของถอย
คือหลังจากที่ยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลชั้นต้นไปแล้วเนี่ยนะครับศาลอุทธรณ์ท่านก็มีความเห็น ยืนตามศาลชั้นต้น
คือมองว่าเป็นพฤติการร้ายแรงนะครับ กระทำการอย่างอุกอาจแล้วก็โทษเนี่ย สูง ค่ะ
นะครับ ก็เลยไม่ไม่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวคราวนี้ผมก็เลยต้องกลับมา ตั้งหลักก่อนนะครับ โดยที่อาจจะ รวบรวมหรือรอให้ผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย หรือว่าการชันสูตรศพเนี่ยนะครับ กลับมาที่สถานีตำรวจก่อน แล้วก็ อาจจะขอประกันตัวใหม่รอบหนึ่งนะครับ ก็ทอยๆก็ถูกคุมตัวที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ ในขั้น
ตอนนี้ก็คือระหว่างการฝากขังเพื่อสอบสวนดำเนินคดีเพิ่มเติมนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ขอฝากขังไว้ก่อนนะฮะถูกคุมตัวไป
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับถ้าฟังจากทนายก็คือเดี๋ยวจะรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดที่จะออกมาอีกครั้งหนึ่ง ศาลบอกว่าเป็นข้อหา
ชะกันนะฮะในคดีนี้ครับ